มีชะนีหลุดกรงค่ะที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็ไปทำร้ายนักท่องเที่ยวจนได้รับบาดเจ็บนะคะ

ทุ่งท่าลาดตำบลนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
มีชะนีหลุดออกมาจากกรงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปทำร้ายนักท่องเที่ยวจนได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันชุลมุนละค่ะจับชะนีเอาไว้
แล้วก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
จากการตรวจสอบนะคะชะนีตัวนี้เนี่ยเป็นเพศเมีย
มีคนนำไปบริจาคให้กับสวนสัตว์เปิดทุ่งท่าลาดเมื่อเดือนก่อน
แล้วก็ดูแลไว้ในกรงเหล็กสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ
มีไม้กระดานปูไว้ด้านล่างกรงเป็นกรงพักสัตว์แบบชั่วคราว
แต่คุณผู้ชมชะนีคือฉลาดอะ

คือรู้ว่าคือกรงมันเป็นเหล็กใช่ไหมแต่ข้างล่างมันเป็นไม้
คือมันฉีกได้อะชะนีฉีกไม้กระดานใต้กรงคุณผู้ชม
แล้วก็แห่กรงออกมาทำร้ายนักท่องเที่ยวผู้หญิงค่ะ
อายุประมาณยี่สิบห้าปีบาดเจ็บขาทั้งสองข้างเป็นแผล
คือชะนีเนี่ยกัดแบบเป็นแผลเวอะหวะเลยนะคุณผู้ชม

ก่อนที่จะกระโจนออกนอกสวนสัตว์ไปนะคะ

แล้วก็ต้องเคลื่อนย้ายไปไว้ในกรงที่แข็งแรงกว่าเดิมต่อไปค่ะ
ต้องบอกว่าดูฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกนึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยนะ
ที่เหมือนเป็นวิวัฒนาการของลิงที่เขาถูกทดลองและฉลาดขึ้น
ใช่คือลิงมันก็คงจะลองแกะแกะแกะดูแล้วอ้าว
พื้นมันเป็นไม้นี่มันแกะได้นี่เริ่มแกะได้แล้วก็เปิดซะเลย